ไปดูกันต่อที่เรื่องของพายุอีก
ใช่นะฮะก็รายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยา

ก็ประกาศคำเตือนเป็นฉบับที่สิบสี่แล้วนะฮะ
ก็ลงวันที่วันนี้คือ สิบเก้า กันยายน สองพันห้า

แล้วก็จะประกาศความเคลื่อนไหวสถานการณ์

สำหรับเจ้าพายุตัวนี้นะฮะ
ปรากฏว่าการประกาศตั้งแต่ตีสี่ของวันนี้
พบว่าพายุระดับสามหรือว่าโซนร้อนโนอึนเนี่ย

ใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
มันก็ยังมีความรุนแรงอยู่นะ
เพราะปกติแล้วเวลาขึ้นฝั่งที่เวียดนาม
เข้าสู่ลาวจะเข้าสู่ไทย
จริงส่วนใหญ่พายุมันลดกำลังลง

แล้วก็ยังเคลื่อนตัวผ่านทางทิศตะวันตก
ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คาดว่าจะอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
และสลายตัวในบริเวณจังหวัดสุโขทัยในวันนี้
อันนี้คือจากการที่กรมอุตุเขาแจ้งมานะครับ
แต่ว่าเราก็ต้องจับจ้องมองไปถึงจังหวัดตากด้วย

แม้ว่ามันจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
มันก็ส่งผลต่อตากแล้วมันถึงจะไปเมียนมาใช่ไหมฮะ

แล้วก็ไปขึ้นฝั่งที่เมืองทากาที่บังคลาเทศ

พอมันลงทะเลไปแล้วนะฮะ

ประเทศไทยก็ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่

แล้วก็ภาคใต้ที่มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมอยู่แล้ว
ก็จะส่งผลให้ภาคใต้ก็มีฝนตกด้วยนะฮะ
ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัย

ใช่แล้วก็ทุกภาคด้วยนะคะ
ต้องเฝ้าระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันค่ะ
แยกรายภาครายจังหวัดเลยนะฮะ
พื้นที่ที่ต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก

แม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายพยาวลำพูนลำปางน่านแพร่อุตรดิษฐ์
สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิศนุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์นะครับ
ภาคอีสานโดนมาแล้วนะฮะ
ทั้งที่อุบลราชธานีอุดรธานีสกลนครนครพนม

ชายภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาลสินมุกดาหารร้อยเอ็ดยะโสธร
อำนาจเจริญนครราชศรีมาบุรีรำสุรินบุรีรำ
เมื่อเช้าก็มีคลิปเผยแพร่ออกมาบอกว่าน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วนะฮะ
นอกจากนี้ก็มีเลยหนองบัวลำพูและหนองคายศรีสเกตนะครับ
ภาคกลางก็เก้าจังหวัดนะฮะ
กรุงเทพมหานครปริมณฑลตกด้วยนะครับ
ตอนเช้านี้เราอาจจะเห็นตกปล่อยแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะตกหนักขึ้นนะฮะ
ภาคตะวันออกก็อย่างที่เห็นเกือบทุกจังหวัดของภาค
ภาคใต้ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะก็ต้องเตือนนะครับว่า
คลื่นลมค่อนข้างจะแรงบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
คลื่นอาจจะสูง สามถึงสี่ เมตร ดังนั้นต้องรับฟังการรายงานสภาพอากาศ
อย่างใกล้ชิดนะฮะ ค่ะชาว เรือก็งดเดินเรือไปก่อนในระยะนี้นะคะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ครับ